จังหวัดมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทยครับ

ท่านประธานครับก็จะ พยายาม

ประเด็นเพื่อให้

ข้อ ข้อพิเศษ

น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย

ได้มีการประกาศท่าทีแล้วประกาศ
มติก่อนล่วงหน้าว่าเราจะไม่รับหลักการ เมื่อประกาศเช่นนั้นแล้ว
ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควร

ทำนองว่าเราไม่ฟังก่อนเหรอ

ท่านรัฐมนตรีแล้วก็พี่น้องแล้วก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ

หนึ่งที่ผมบอกมาแล้วที่สำคัญก็คือ

จัดงบประมาณในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ

เป็นช่วงที่กำลังจะงงหัวกำลังจะฟื้น

ในการที่จะจัดเม็ดเงินงบประมาณ

เดี๋ยวฟังผมต่อไปจะได้เข้าใจชัด

ทำใหม่ก็คือแทนที่เราเห็นว่ามันไม่ดี

แทนที่จะปล่อยให้ไปทำเหมือนเช่นสองสามปีที่ผ่านมา

แม้ผ่านไปก็น่าจะเกิดผลในทางที่ดีขึ้น

ทำไมเราต้องมีท่าทีอย่างนี้

ก็ต้องบอกครับท่านประธานที่เคารพครับว่า
ประเทศเรานี่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ป่วย

ประชาชนประเทศนี่ป่วยประชาชนเป็นทุกข์

ถ้าป่วยป่วยด้วยโรคอะไรก็จะจ่ายยา

ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันล้านบาท

ซื้อยาไป จ่ายให้กับประเทศ

แต่สำคัญวันนี้คุยกันทั้งวันสามวันนี้

จ่ายถูกก็น่าจะฟื้น

เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลับเรียนว่า

ประเทศรอบข้างจะบุก

ตอนนั้นก็ต้องเป็นโรคความมั่นคงก็ต้องจ่ายยาความมั่นคง

แต่ผมใช้คำว่าเศรษฐกิจอักเสบ
อักเสบมาแล้วสี่ปีห้าปี

ถ้าแก้ไม่หายมันจะเป็นเศรษฐกิจอักเสบเรื้อรัง
นี่ผมเชื่อว่ากำลังเรื้อรังนะ

เรื้อรังแล้วก็จะสุดเป็นมะเร็งแล้ว
ในที่สุดก็ล้มละลายเหมือนหลายประเทศ
เพราะฉะนั้นโรคนี้มันมีอาการยังไง
อาการก็คือรายได้มันต่ำ

ไปดูประชาชนวันนี้รายได้ต่ำ

รายได้เข้ามาก็ขาดดุลทุกปีทุกปี

ปีนี้รายจ่ายก็สูงกว่ารายจ่ายนี่สูงกว่ารายรับ

ประมาณเกือบเจ็ดแสนล้าน
นี่คือโรคเดียวกัน มัน

หนี้เอกชน

หนี้สามตัวนี่เป็นปัญหา

ที่มันเกิดทั้งหมดปัญหาโรคเศรษฐกิจอักเสบนี่
เกิดจากเครื่องยนต์เศรษฐกิจ

ประเทศกำลังจะงงหัวไม่ขึ้น

ส่งออกดีแล้วหลายดีแล้ว

ในประมาณการในเล่มงบประมาณก็ดี
รัฐมนตรีพูดก็ตามนายกพูดก็ตาม
ประมาณการว่าเศรษฐกิจมันจะโต
เหมือนกับภูมิใจว่ามันจะฟื้นแล้วนี่
แล้วมันจะโตมีจะโตไปข้างหน้าแล้ว

มันเป็นปฐมเหตุของการตั้งงบประมาณที่ผิด

และที่บอกว่าเศรษฐกิจฟื้นเนี่ย

ครับผมผมขอสไลด์แผ่นแรกครับ

ครับตัวนี้โอ้โหขยายตัวยากมาก

มาดูด้านขวานี่ตัวสีเหลืองนี่คือ

ประมาณการเศรษฐกิจเราก็อยู่ท้าย
ในกลุ่มอาเซียนในกลุ่มหลายในกลุ่มเอเชียนี่เราอยู่ท้าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้รัฐบาลไปหลงไหลได้ปลื้ม
แล้วก็สำคัญผิดว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น

ตัวเลขมันบอกว่าฟื้นตัวช้า

เอาละก็มาดูเพราะ ก็มาดูเห็นชัดทีนี้
คือเครื่องยนต์เศรษฐกิจสี่ตัวมันไม่กระดิก
ตัวนี้รัฐบาลต้องดูนะครับต้องยอมรับความจริง
เพราะจัดงบประมาณจนต้องจัดลงไปที่
ทำยังไงให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจสี่ตัวมันเคลื่อน
ขอสไลด์ต่อไปครับเศรษฐกิจสี่ตัวมันมีอะไรบ้าง
ตัวแรกครับ การบริโภคภาคเอกชนนี่เครื่องยนต์ตัวที่หนึ่ง
วันนี้เอกชนเนี่ย หรือประชาชนนี่อันนี้การบริโภค
ประชาชนก็จับจ่ายใช้สอยนี่น้อยครับแต่เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อย
ยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำจาก สามสิบ ปีก่อนนี้ดับเครื่องยนต์
เครื่องนี้ดับ มาตัวที่สองครับ เครื่องยนต์ตัวที่สองครับ การลงทุนภาค
เอกชนนี่สนิท เงียบ เพ่นหนี จบอันนี้เครื่องยนต์ตัวนี้ตายสนิท ตัวที่
สามครับ เครื่องยนต์ตัวที่สามครับ การลงทุนภาครัฐ นี่ไงครับ ตัวที่
เรากำลังจะคุยกันวันนี้แหละ คุยกันมาสามวันนี่ตัวนี้ ลงทุนภาครัฐ
แล้วตัวสุดท้ายครับ การส่งออกสุทธิ ตัวนี้ก็ยังชั่วหน่อย ก็
รัฐมนตรีหรือรัฐบาลก็หน้าบานหน่อยเพราะว่าการส่งออกสุทธิดีขึ้น
ก็บอกอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มีการส่งออกพอขยับตัว
ขึ้นมาบ้าง แต่ว่าไอ้ที่สำคัญที่สุดว่าการขยับตัวของเครื่องยนต์
ตัวนี้เนี่ยมันแรงพอที่จะไปชวนไอ้สามตัวเนี่ยขับไหม ไม่
เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวหนึ่งซึ่งเป็นความหวังของเราที่เคยติดมาตลอด
สามสี่ ปีมันดับสามตัว ติดอยู่ตัวหนึ่งก็คือกลับไปที่การลงทุนภาครัฐครับ
ขอสไลด์กลับไปที่ลงทุนภาครัฐหน่อย การลงทุนภาครัฐที่ชัดเจนที่สุดก็คือ
งบประมาณแผ่นดิน งบประมาณแผ่นดินตัวนี้แหละครับที่กำลังทำอยู่นี่แหละ
ปีนี้สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนี่แหละ ซึ่งคิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
สามสี่ปีมาเราพึ่งตัวนี้เท่านั้น ส่วนไอ้ลงทุนเมกะโปรเจกต์นี่เราก็จอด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
จะไปผลักเครื่องยนต์อีกสามตัวให้เดินได้ หมายความว่าการท่องเที่ยว การส่งออกก็จะเดิน
ถ้าเราจัดงบประมาณไป support หรือไปจัดให้กับการท่องเที่ยวมันดีขึ้น

ถ้าจัดไปให้กระตุ้นให้เกิดเอกชนภาคประชาชนในบริโภค

แล้วตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือการลงทุนภาคเอกชน
ที่เขาเพ่นหนีเนี่ยไอ้ตัวนี้นี่ งบวันนี้ที่เราทำเนี่ย

ใครมีส่วนกระตุ้นใครมีส่วนทำให้เครื่องยนต์ตัวนี้ติดเดี๋ยวผมจะบอก

จึงต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษสำหรับการพิจารณางบประมาณวันนี้
เพราะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียว ที่ ดูแลเรามาสามสิบปี
และเมื่อมันกำลังขยับงงหัวขึ้นนี่ เศรษฐกิจเนี่ย
ก็จะใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แหละไปช่วยสปาร์คไปช่วยดันสามตัวให้มันติด
แล้วไอ้ที่ติดอยู่วันนี้เนี่ย เราที่งงหัววันนี้เนี่ยนิดหน่อยเนี่ย
ท่านประธานครับ ผมต้องบอกรัฐบาลอีกนิดนึงนะว่า
มันไม่ใช่ฝีมือรัฐบาลนะ ไอ้ จี ดี พี ที่มันขยับขึ้นมานิดหนึ่งวันนี้ พอเห็นมีการจับจ่ายใช้สอยนิดหนึ่ง
พอมีนักท่องเที่ยวมาวันนี้เนี่ย ที่จริงมันเป็นไปโดยธรรมชาติ
ธรรมชาติคือพอโควิดมันสั่ง พอโควิดมันสั่งปั๊บ
คนอั้นมานานแล้วนี่ ก็เริ่มขยับออกมาเริ่มมาจับมาจ่ายใช้สอย
อันนี้มันก็มาตามธรรมชาติของมัน ถ้ามันมาโดยฝีมือของรัฐบาล
ถ้ารัฐบาลอัดส่งหน่อย ถ้าจัดงบประมาณที่ดีที่ถูกวันนี้
มันจะทำให้ไอ้ที่เพิ่งงงหัวมันจะลุกขึ้นยืนได้ ดูง่ายๆครับ
วันนี้เนี่ยถ้าเป็นรถยนต์นะ วันนี้ถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้
เรียกว่ารถมันไหลไปตามธรรมชาติ ความเร็วก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้
เศรษฐกิจเราฟื้นถ้าเป็นรถยนต์นี่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้
แต่ถ้ารัฐบาลเก่งเพิ่มเข้าไปหน่อยเหยียบคันเร่งส่งเข้าไปหน่อย
มันต้องแปดสิบต้องร้อยต้องร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราอยากได้แบบนั้น
เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ต้องย้ำรัฐบาลว่ามันเพิ่งโงหัวไอ้ที่โงหัวนี่มันเป็นไปโดยธรรมชาติ
ของเราวันนี้งงหัวแล้วก็ไปเพียงยี่สิบสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เพราะฉะนั้นแล้วจะทำยังไงอะ

เครื่องยนต์เศรษฐกิจสี่ตัวนี่
จะต้องใช้ ตัวลงทุนภาครัฐ
คือตัวงบประมาณฉบับนี้แหละ
ไปกระตุ้นให้มันติดเครื่องแล้วแรงขึ้น
วันนี้หลายตัวหลายตัวอาจจะเริ่มปึบปับปึบปับ
การท่องเที่ยวเริ่มมาบ้างอันนี้ก็เริ่มขยับเครื่องเริ่มกระดิก

เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย
ถ้าจัดงบอันนี้ดี จัดถูก
มันจะไปผลักเครื่องยนต์อีกสามตัวไปได้
จัดผิดดับต่อ
เพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าผิด เห็นว่าไม่เหมาะ

ถ้าผ่านไปแล้วไปแก้ไขไหมในกรรมธิการสามปี

เพราะฉะนั้นการที่เราจะชะลอไว้
มีโอกาสไปทำใหม่หรือให้คนอื่นมาทำเลยนี่งบประมาณเนี่ย

ไอ้มันกำลังจะติดนี่เสริมมันเข้าไปหน่อย
อันนี้คือวัตถุประสงค์ของเราที่บอกว่า
วันนี้เราถ้าเห็นไม่ดีเราก็ไม่อยากจะปล่อยให้เข้าไปในวาระสองสาม

เครื่องยนต์สี่ตัวเนี่ย ที่บอกว่ามันดับแล้วเพิ่งขยับ

มันจะมีปัญหาตัวต่อมานอกจากโควิดไปแล้วนี่

ตัวสำคัญที่จะทำให้เป็นปัญหากับเครื่องยนต์สามตัวคือสงคราม
สงครามคือตัวปัญหาที่จะทำให้เครื่องยนต์เหล่านี้ดับต่อ
นอกจากสงครามไม่พอเราก็ลงเราไปละเอียดอีกวันนี้
เงินเฟ้อน้ำมันแพง
ปัจจัยเหล่านี้ที่เรามองกันมารัฐบาลวิเคราะห์สภาวิเคราะห์ว่า
ถ้าไอ้สามตัวยังอยู่ คุณจะต้องจัดงบประมาณอีกแบบหนึ่งนะ
ต้องไปขจัดไอ้ตัวเขม่าสามสี่ตัวเนี่ย

เพราะฉะนั้นที่วิเคราะห์กันมาไม่ผิดหรอกครับ
แต่ลืมไปอยู่สองตัวนะ ที่ผมจะเติมให้
ปัจจัยต่อไปนี้ที่จะทำให้เครื่องยนต์สามตัวไม่ติด
นอกจาก โควิดซึ่งยังอาจจะไปไปมามาอยู่นี่
นอกจากสภาพเงินเฟ้อนอกจากสงครามนอกจากราคาน้ำมันแล้วนี่
อีกตัวสองตัวก็คือ โครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิม
โครงสร้างเศรษฐกิจเดิมซึ่งเรามีมานาน
ต่อให้เสร็จโควิดไปก็ไม่ฟื้นผมเคยพูดในสภานี้หลายครั้ง
พูดว่ายังไงครับผมบอกว่าอย่าไปโทษโควิดอย่างเดียว
ผมต่อให้โควิดไปก็ไม่ฟื้นเพราะ โรคประเทศไทยนี่ติดเชื้อมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
มันติดเชื้อมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมันก็ซึมมาซึมมาซึมมา
เราเข้ามาเป็นสอสอนี่จะตายแล้ว
คนขับรถไม่ไหวแล้วเศรษฐกิจวันนั้นไม่ดีมีโควิดมาซ้ำเติมเท่านั้นเอง
ผมถึงบอกว่าวันใดที่โควิดออกไปแล้วนี่ความอ่อนแอซึ่งเป็นพื้นฐาน
คือโครงสร้างเศรษฐกิจเดิมๆเนี่ย จะเป็นปัญหาไม่ให้ฟื้น
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราไปวิเคราะห์เพียงว่า สามสี่ ตัวนี้อย่างเดียวนี่ผิด
ยังไงเศรษฐกิจยังไงเครื่องยนต์ก็ไม่ติด
เพราะระบบเศรษฐกิจโครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิมคือปัญหา
ปัญหามันออกฤทธิ์ตั้งมาแหละก่อนโควิดจะมาเนี่ยไอ้ตัวนี้คือตัวปัญหา
ถ้าเป็นพวงแต่โควิดโควิดไปแล้วดีใจสงครามไปแล้วดีใจดีใจ
แต่คุณลืมไอ้ตัวนี้ตัวโครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิมนี่จ้างก็ไม่ฟื้น
แล้วผมก็บอกด้วยซ้ำไปคราวหนึ่งที่เนี่ยผมบอกว่า ปัญหาวันนี้มันซึมลึกลงไปเยอะ
ต้องวิเคราะห์ลึกๆคนจนในประเทศวันนี้มันจนถึงขนาดว่า
เพราะมันถลำลึกไปนาน และปัจจัยอีกตัวหนึ่งนอกจากโครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิม
ที่จะเป็นปัญหาให้เครื่องยนต์สี่ตัวมีปัญหาต่อซึมต่อนี่
คือความสามารถของผู้นำประเทศ ความสามารถของรัฐบาล
นี่ต้องพูดตรงๆเลย ถ้านายกเก่งถ้านายกดีได้รับความเชื่อถือได้รับความเชื่อมั่นรัฐมนตรีเก่งอะ
ผมว่า ตัวนี้อย่ามองข้าม ต่อให้เศรษฐกิจไปต่อให้โควิดไป น้ำมันถูกหรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะวิเคราะห์ปัจจัยซึ่งจะต้องมีผลต่อการจัดงบประมาณต่อไปนี้
ต่อเศรษฐกิจต่อภาวะการเงินการคลังต่อบริบทโลกบริบทประเทศต่อไปนี้นี่
อย่าลืมสองตัวคือโครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิมและ
ถ้าไม่เอาสองตัวนี้มาคิดด้วย ลวงลวงตา ซึมต่อไป เครื่องยนต์นี้ก็ดับต่อไป
เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ ปัจจัยทั้งหมดที่ว่ามานี่
ที่จะทำให้เครื่องยนต์ติดไม่ติดนี่มันก็จะถูกนำมาคิด
แล้วก็จะนำมาสู่การผลักโดยการทำงบประมาณปีนี้
เมื่อเอาปัจจัยทั้งหมดมาเป็นตัวตั้ง วิเคราะห์บริบทโลกบริบทประเทศ
เสร็จแล้วเราก็มาวิเคราะห์ตัวเองสถานะการเงินการคลังของเราตัวตนเรา
นี่คือวิธีทำงบประมาณที่ถูก แต่ผมดูแล้วเนี่ย ไม่ใช่
ผมดูว่ารัฐบาลทำงบประมาณปีนี้ หนึ่งวิเคราะห์ตัวตน วิเคราะห์สิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์ปัจจัยตัวอื่นนี่
แบบประมาทมาก แล้ววิเคราะห์ตัวตนสถานะของตัวเองก็ ผิด
เพราะฉะนั้นงบประมาณที่ดีการทำงบประมาณที่ดีก็คือ
วิเคราะห์ปัญหาความต้องการของประชาชนและความต้องการของประเทศ
แล้วก็วิเคราะห์ความสามารถศักยภาพสถานะของประเทศ
แล้วต้องเป็นปัจจุบันด้วยนะ นี่วิเคราะห์กันมาตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วอะ
ท่านประธานครับงบประมาณปีนี้ ข้าการเขาตั้งต้นมาตั้งตุลาปีที่แล้ว
ตุลาปีนั้นเงินยังไม่เฟ้อหรอก ปัจจัยที่ว่ายังไม่มี
พอมาปีนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนี่ งบประมาณเพิ่งเสร็จ
ตัวนี้ก็คือวิเคราะห์แล้วแต่มันไม่อัปเดต มันก็จะมีปัญหา
พอมีปัญหาแล้วเกิดยังไงขึ้นต่อไปครับ งบประมาณปีนี้
งบประมาณที่เราทำปีนี้ ที่จะทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจทั้งหมดขับเคลื่อนเนี่ย
ผมคิดว่าเป้าหมายที่ดีที่สุดก็คือหนึ่ง เหมือนคุณธีรรัตน์สสธีรรัตน์พูด
หนึ่งต้องดูแลประชาชน หกสิบห้า ล้านชีวิตวันนี้ที่ลำบากดูให้รอด
เมื่อดูแลประชาชนไปแล้ว ขณะเดียวกันก็ต้องมาดูแลประเทศ
ดึงประเทศให้กลับมา ให้กลับมา ดูแลประชาชนดูแลยังไง
คุณธีรรัฐพูดแล้วถ้าเป็นเพื่อไทยก็คือ
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ แล้วก็ขยายโอกาส
นี่คือดูแลประชาชนถามว่าในพรบงบประมาณฉบับนี้มีไหม
มีไหมเหล่านี้ แล้วดูแลประเทศดูแลยังไง
ในขณะที่ดูแลต้องดูแลประเทศด้วย ประเทศดูแลก็ดูแลสองระดับ
หนึ่ง วันนี้ต้องทำให้เครื่องยนต์เศรษฐกิจสี่ตัวเดินให้ได้
ประเทศถึงจะไปได้ เครื่องยนต์สี่ตัวถ้าไม่เดินแล้วประเทศก็เรียบร้อยครับ
ซึมยาวอีกเก็บเงินไม่ได้เงินไม่มีคลังเกิดภาวะขาดดุล
ภาวะการเงินการคลังเสียเป๋ไป แล้วก็นอกจากเครื่องยนต์เศรษฐกิจสี่ตัว
ต้องติดในเดือนนี้ในปีนี้ สิ่งที่ต้องทำให้กับประเทศก็คือ
วางความมั่นคงระยะยาวลงทุนแล้วก็วางอนาคตให้กับประเทศ
นี่คืองบประมาณปีนี้ที่ควรจะเป็น ที่ควรจะเป็น แต่เป็นไหมครับ
เป็นไหมครับ เราก็มาดูครับท่านประธานที่เคารพครับ
มาดูแล้วทั้งหมดแล้วนี่ มีข้อที่ควร คิดว่า น่ากังวลมาก
วิตกมากจนถึงขั้นว่าปล่อยให้ผ่านไม่ได้
ประการแรกที่สุดที่พบ งบประมาณปีนี้เนี่ย
คือทำแบบเดิมๆพูดกันมาสามวันเนี่ย เพื่อนคุยกันทั้งวัน
ทำแบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆวันนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้
คราวก่อนเศรษฐกิจมันดีก็ทำแบบนี้ มันฟุบเมื่อ สามสี่ ปีก็ทำแบบนี้
มันเริ่มโงหัวขึ้นก็ทำแบบนี้ แบบเดิมอะ
อันนี้คือสิ่งซึ่งเราพบเราเห็นแล้วรัฐบาลก็ไม่ได้ชี้แจงเลยสามวัน
วันมานี้ไม่มีใครชี้แจงเลยว่าทำแบบคิดแบบใหม่ทำแบบใหม่อะไรบ้าง
ไม่มีไม่มีก็เท่ากับยอมรับแถมรัฐมนตรีท่านหนึ่งออกมาพูดด้วยว่า
งบประมาณปีนี้ก็ทำเหมือนปีที่แล้วอะ นี่คือข้อผิดหวังข้อแรกที่เราคิดว่า
ไม่สบายใจแล้วไม่อยากให้ผ่าน แล้วอันต่อมาคือยังไงครับ
ทำแบบเดิมๆก็คือ อย่างผมบอก กระบวนการทำงบประมาณไทม์ไลน์ทำงบประมาณนี่
เราก็ไล่มาตั้งแต่โน่นตุลาปีที่แล้วรวบรวมความคิดเห็นความต้องการ
ก็มาพิมพ์เป็นรูปเล่มเข้ามาก็มาเข้าสำนักงบสำนักก็เข้าคอลโลมอ
มันเป็นปัญหาและความต้องการเมื่อปีที่แล้ว แล้วมาจะไปใช้ในปีหน้า
มันไม่อัปเดตมันไม่ทันสถานการณ์ ถ้าปีใดสถานการณ์มันนิ่ง
มันมีปัญหาแล้วครับทำแบบนี้แต่นี่สถานการณ์มันเปลี่ยนเร็วมากในเดือนนี้
สองเดือนสามเดือนปีต่อปีเปลี่ยนเร็วมากถ้าเปลี่ยนเร็วมากนี่
ทำงบประมาณไว้ล่วงหน้าปีหนึ่งแบบนี้ไม่ได้อะ แต่พบว่ารัฐบาลนี้ทำแบบนั้น
เมื่อทำแบบนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมาดูผมฟังต่อ มาฟังผมต่อไป
ท่านประธานครับมันก็ลึงจึงได้เห็นการจัดงบประมาณแบบ เดิม
เดิมคือยังไง ก็ขาดดุล นะครับขาดดุลแล้วก็กู้
ตรงนี้ยิ่งน่าห่วงว่า ขาดดุลแล้วก็กู้กู้ก็กู้มาต่อเนื่องไม่รู้กี่ปี
และที่เห็นชัดเจนมากก็คือ เรายังเห็นการ งบประมาณแบบที่พูดกันมาทั้งวัน
งบประจำสูงขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้น แล้วงบลงทุนต่ำ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบเดิม
ซึ่งเราคิดว่ามันไม่มีความหวังที่มันจะสอดคล้องกับสถานการณ์
ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ไอ้งบประจำสูงขึ้นนี่
ท่านประธานครับ ไปดูดีๆแล้วน่าวิตกนะ
มันไม่ใช่ว่าเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่ว่าเป็นเพราะ
ประเทศนี้มันต้องเป็น เป็นเพราะนายกคนนี้แหละ
จากปีห้าเจ็ดมาจนถึงปีนี้ ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะงบประจำ
ขึ้นเรื่อยมางบประจำขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วไม่มีท่าทีจะลด แล้วงบประจำที่ดูแล้ว
ก็เป็นงบบุคลากรตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วท่านนายกก็มาตอบไงเมื่อวานว่าก็ยอมรับ
งบประจำมันต้องสูงขึ้นถึงเราต้องพยายามหาเงินนี่ไง
อย่างนี้นี่มันเป็นความคิดที่อันตรายแล้วก็ผิดหวัง
ในภาวะที่จะต้องกระตุ้นให้เครื่องยนต์มันติด
แล้วเราเอางบประจำมาใช้ประจำประจำแล้วลงทุนน้อย
นี่คือเราเห็นปีนี้คือข้อผิดหวังที่เราพบ
นอกจากอย่างนี้แล้วนี่ ลงทุนน้อย ลงทุนแค่ไหนฮะ
ปีนี้งบลงทุนก็ประมาณที่เจ็ดแสนล้าน นิดเดียว
แล้วไปดูในงบลงทุน ก็เป็นไปการลงทุน

เป็นการลงทุนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้

แต่ไอ้พวกนี้คือเป็นการลงทุนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
ซ้ำเติมอีกก็คือก่อให้เกิดรายจ่าย

ยามที่เราลำบากในยามที่จน

ผมเปรียบว่าเป็นจะเป็นขอทานอยู่แล้วนี่

เงินทุกบาทจะต้องใช้ไปเพื่อมันเกิดรายได้ขึ้นมา

ไปลงทุนในสิ่งที่มันไม่ก่อให้เกิดรายได้

งบกระตุ้นไปจ่ายจ่ายกันอยู่กันกินอีก

แล้วเมื่อไหร่มันจะงอกเงยไม่มี
นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งซึ่งเราพบก็คือ

ประชาชนถ้าพูดง่ายเหมือนคุณธีรรัฐบอก

วันนี้ประชาชนเขาอยากให้ลดรายจ่ายเขาลง

มีสวัสดิการอะไรก็ดูแลเขาหน่อย

โดยเฉพาะสวัสดิการสังคมที่ควรจะได้จะมี

ไม่ตอบโจทย์ประเทศไม่ตอบยังไง
วันนี้โจทย์ประเทศที่อยากได้ที่สุดก็คือ
ประเทศอยากให้เครื่องยนต์ติดสี่ตัว

แล้วก็จะสถานะการคลังก็จะค่อยดีขึ้น
จากงบประมาณที่จัดขาดดุลก็จะสมดุล

เพราะฉะนั้นไม่ตอบโจทย์สองตัวนี่ท่านประธานครับ

อ้างเขาจัง โจทย์เขาอะ

ที่บอกว่าลดรายจ่ายลดรายจ่าย
เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเนี่ยคืออะไร
ท่านประธานครับวันนี้ไม่มีอะไรหรอก
ชาวบ้านนี่ถ้าเกษตรกรวันนี้รอฟังอะไร
เกษตรกรวันนี้รอฟังว่า

ให้เขาได้ปัจจัยการผลิตของเราเขาราคาถูกลง

กระทรวงพาณิชย์เนี่ยให้ปุ๋ยเขาถูก
คือมันขึ้นไปตั้งสามร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
อาหารสัตว์ถูกพวกเลี้ยงหมู

คนคนเกษตรเขารอฟังเราวันนี้ว่า
ตอบโจทย์ของเขาคือวันนี้ให้เขาได้ทำมาหากินได้คือ
งบยังไงให้ปุ๋ยถูกลง

แล้วจัดยังไงให้ราคาสินค้าเกษตรเขาสูงขึ้น

เมื่อวานท่านลำตีพาณิชย์มาตอบบอกว่า

มันขึ้นสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะปุ๋ยเนี่ย
ก็ปีที่แล้วอะหกร้อยบาท ยูเรีย

เพราะฉะนั้นถ้าจะตอบโจทย์ประชาชนวันนี้ต้องดูว่า

มันบอกไหมว่าจัดงบประมาณปีนี้ทำอะไรเขาได้

อันนั้นคือเกษตรกรนะ ถ้าพ่อค้าแม่ขาย จัดงบยังไงให้เขาค้าขายได้
ตลาดเล็กตลาดน้อยตลาดย่อยตลาดใหญ่

วันนี้ผลิตได้แล้วส่งออกได้

เขาก็รอฟังเราเนี่ยตอบโจทย์เขาไหม
งบปีนี้ไม่มีฮะ

ดูสิว่างบที่เราทำวันนี้นี่สามล้านกว่าล้านนี่
มีไหมที่จะทำให้ค่าแรงเขาขึ้น

แสนกว่าลายนี่เขาจะได้กลับมาอีก

จัดยังไงจะให้ชีวิตเขาอยู่ได้

วันนี้ก็มาโวยมาหา

ตัวหน้ามีไหมเขาก็มาดู

เขาจะรอฟังเราว่างบปีนี้
จัดแล้วนี่เขาจะมีงานทำไหม
จัดแล้วชีวิตเขามีอนาคตไหม

เขายังตกงานกันเต็มเลยอย่างวันนี้

ส่วนประเทศก็บอกแล้ว
รอดูว่าเครื่องยนต์จะติดไหม

แล้วในสุดฐานะการเงินการคลังจะดีไหม

เราไปพบว่ามันเป็นความสิ้นหวัง

แล้วที่พูดมาทั้งหมดนายกก็ตอบเมื่อวานนี้

จะช่วยได้ยังไง ตรงนี้ไง

คืองบประมาณเนี่ยมันบอกรายรับ

คือ ท่านประมาณการรายรับผิด

ที่จะทำให้จัดงบประมาณมีนี้ผิดหมด

ฐาน จี ดี พี สามจุดเจ็ด มาเป็นฐานนะ

รายได้ที่จะเก็บได้ปีหน้าเนี่ย

ขอ สไลด์หน่อย

ทุกสำนักบอกเป็นไปไม่ได้

แล้วไปดูย้อนกลับไปอีกคลิปหนึ่งที่ออกออกสไลด์หนึ่งครับ

รัฐบาลประมาณการผิดมาตลอด

พอมางบหกสี่เราประมาณการว่าจะ
ขยายตัว สี่จุดห้า เอาเข้าจริง
ปีหกห้าบอกว่าจะขยายตัว

จากประมาณการของทั่วโลก

เฉลี่ยแล้วนี่บอกว่าเราจะขยายตัว

ผิดเป้า ที่ท่าน

บอกว่าจะได้สองล้านกับสี่แสนล้านเนี่ย

แสนกว่าล้านก็เลยกู้เพิ่ม

พอผิดปั๊บท่านจะต้องกู้เพิ่ม

การขาดดุลเนี่ย จะต้องไม่ จะต้องต่ำกว่างบประมาณการลงทุน
งบประมาณลงทุนวันนี้เจ็ดแสนกว่าล้าน
แสดงว่า ถ้าท่านประมาณการผิดปีนี้ปั๊บ
ท่านจะกู้ได้เพียงอีกสองหมื่นกว่าล้านนะ
มีสิทธิ์กู้ได้อีกเพียงสองหมื่นกว่าล้าน

แต่ละปีกี่แสนล้านกี่ล้านล้าน

ปีนี้นี่ถ้าสมมุติว่าประมาณการผิดอย่างที่โลกเป็น
แล้วก็ท่านประมาณมานี่

เป้าเยอะแต่กู้ได้เพียงสองหมื่นล้าน
เพราะ กรอบวินัยการเงินการคลังตามกฎหมายมันบอกอย่างนั้น
ถ้ากู้ได้เพียงสองหมื่นล้านทำไงครับ
มันไม่เป็นไปตามเป้าแต่กู้ได้เท่านี้
ประมาณการทั้งหลายทั้งปวงที่บอกว่าจะใช้จ่ายโน่นนี่นั่น

ในที่สุดเครื่องยนต์ที่ว่ามานี่มันก็ฟุบต่อ
เพราะฉะนั้นข้อผิดหวังที่พวกผมผิดหวัง
ข้อแรกเลยก็คือประมาณการเศรษฐกิจ

เลยมาตั้งงบผิดตั้งการขาดดุลผิด
เมื่อตั้งขาดดุลผิดงบประมาณและโครงการที่เขียนไว้วันนี้
ปีนี้ที่คิดว่าจะได้ ก็ต้องปรับกันหมดอะ
นี่คือสิ่งที่เราคิดว่าปล่อยไปได้เหรอ
ถ้าปล่อยไปในชั้นกรรมธิการไปแก้
แก้แล้วมันแก้ได้ไหมล่ะแก้ประมาณการเศรษฐกิจได้ไหม
ถ้าคุณยอมแก้ประมาณการฉีดก็คือลื้อ
ถ้าจะไปลื้อในกรรมธิการเยอะขนาดนั้นก็กลับมาเสนอใหม่เลยดีไหม

เพราะฉะนั้นนอกจากข้อผิดหวังข้อสิ้นหวังที่เราว่ามาทั้งหมดนี่

ก็ยังเชื่อว่านอกจากเศรษฐกิจไม่โตก็คือ
รัฐบาลก็ยังจะหาเงินไม่เป็น

ยิ่งหนัก ยิ่งหนัก
เศรษฐกิจมันชะลอตัวจะกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ฟื้น
จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจงงหัวขึ้นนี่
ดันไปเพิ่มภาษีดันไปเก็บภาษีอีกตายเลยสิ

ถ้าเศรษฐกิจกำลังจะงงส่งต่อเลยก็คือ

พอไม่ฟื้นก็ขาดดุลอีกเก็บเงินไม่ได้

ก็เลยมาถึงที่ตรงที่ว่า

เรายังไปพบว่ามันมีแววที่จะทุจริต

พูดง่ายๆว่าจะตายอยู่ยังมีอารมณ์โกงนี่
พูดง่ายว่าขอทานเข้ามายังมาโกงกันอีก
ผมก็ถึงบอกว่าขอทานจัดงานเลี้ยงไง
เลี้ยงยังไงครับก็แจกกันอะ

พัฒนาสรรพโส สุรเชษฐ์
พูดแล้วว่างบไปลงที่จังหวัดหนึ่งมาก
ชัดนะบอกไปลงที่บุรีรำเยอะ

พัฒนาก็บอกแล้วก็ดูกันแล้วกันว่าใครจะย้ายไปที่พักหนึ่งอะ

กองทัพก็ยังมีอารมณ์จัดซื้ออาวุธ

ถ้าซื้อแล้วมัน สมเหตุสมผลซื้อแล้วมันสมประกอบก็ไม่ว่า
ยุทธพงศ์ก็บอกไปซื้อเรือดำน้ำก็ไม่มีเครื่องยนต์มา
อนุดิตก็บอกว่าไปซื้อโดรนก็ไม่มีอาวุธ
แล้วส่อทุจริตมากๆที่น่าแล้วก็ เอฟ สามสิบห้า นี่ไปซื้อทำไม
คือมันจำเป็น
แต่ว่าในภาวะซึ่งเราวันนี้ไปกู้เข้ามาเราเป็นขอทานอยู่นี่

ไม่มีใครอยากให้เป็นหรอก ก็สงเห็นใจเขา
แต่ถ้าเป็นขอทานแล้วเราก็ต้องหาวิธีหลุดพ้นจากการเป็นขอทานก็คือ
ประหยัด งดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น
ไอ้วันเกิดก็อย่าไปเลี้ยงไอ้แจกคนก็อย่าไปแจก
ก็ใช้งบที่มันจำเป็นที่สุด
แล้วงบหนึ่งซึ่งพบมากในเล่มทุกเล่มเนี่ย

ที่บอกว่าทุจริตไม่ชอบจะปราบทุจริตเนี่ย
ยังเห็นงบที่มันส่อให้เกิดเปิดช่องให้ทุจริตเยอะ
ตรงไหนครับไอ้ห้าแสนห้าแสนห้าแสนห้าแสนห้าแสนเต็มเลย
จะทำระบบน้ำก็ห้าแสน

ทำแล้วนี่ห้าแสนห้าแสนห้าแสนห้าแสน
มันทำไมต้องห้าแสนห้าแสนหมดล่ะ

มันก็ทำได้แค่บางโครงการนะบางเรื่องได้
ซื้อเล็กน้อยห้าแสนได้แต่ถ้าจะทำเศรษฐกิจ
ทำให้ชาวบ้านได้งงหัวทำมาหากินได้หน่อยนี่
แสนมันทำอะไรไม่ได้หรอก มันเป็นงบเขาเรียกว่างบฟันหลอ
แล้วทำไมตั้งอะ ก็ตั้งเพื่อให้ประมูลกันหาผู้รับจ้างโดยวิธีการ
เต็มในงบประมาณเล่มนี้ ซึ่งมันไม่ควรจะมีในภาวะอย่างนี้
ถ้าบ้านเมืองเรางัวหัวขึ้นดีแล้วรวยแล้วก็ไม่ว่ากัน
แต่เป็นขอทานนี่ยังทั้งโกงยังทั้งแจกกันจ่ายกันโปรยนี่
อย่างนี้นี่ครับ เรายังพบว่ามีการงบส่อโกง
ไอ้ส่อโกงไม่พอที่ ที่เราคิดวันนี้ มันจะเป็นงบที่เจอทางตัน
ไปเจอทางตัน ตันยังไงครับ ที่เราเป็นห่วงก็คือ
การกู้นี่ที่กู้มาตลอด ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
ไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยนี่
ทำดีที่สุดก็ยัง อ่อนแรงอยู่แต่ทำไม่ดีเลยก็คือจบข่าว
การลงทุนภาครัฐมันมีโครงการอื่นมันมีงบส่วนอื่นที่จะทำ
หรือจะใช้องค์กรอื่นทำไปเหมือนท่านท่านไปใช้ไอ้เนี่ย
ธกสธกสว่าไปเนี่ยก็ทำได้
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือไปดันให้เครื่องยนต์การลงทุนภาคเอกชนให้มันติด
แต่อันนี้ก็ไปมีปัญหาอีก ในงบประมาณไม่ได้แล้วก็จะไปมีปัญหาที่ไอ้งบลงทุนภาคเอกชนอีก
ลงทุนภาคเอกชนมันติดตรงไหนครับทำไมเขาไม่ลง
ก็อยู่ที่ตัวนายก อยู่ที่รัฐบาล
ความเชื่อถือความเชื่อมั่น ในตัวนายก ไม่มี
โอ้ยคาดหวังกันมาแล้วไม่รู้กี่ปี ก็ใช่อะครับ ลงทุนดีคิดดี
ไม่ติดธรรมดากระโดดตัวเดียวคุ้มได้สามตัวเลยเครื่องยนต์ตัวนี้ภาคเอกชน
พูดง่ายว่ารัฐบาลยังควักงบประมาณไปจ่ายสมทบไอ้ พี พี พี ของท่านอะ
มันเป็น พี พี พี นะเอกชนก็ควักรัฐก็ควัก โอเค รัฐควักมาครึ่งหนึ่ง
เอกชนควักมาครึ่งรัฐควักครึ่งไอ้ครึ่งหนึ่งที่เราควักยังหน้าซีดแล้ว
ในภาวะไม่มีมันน่าซีดแต่ถ้าซีดแล้วนี่ ลงทุนมันมานี่โอเคยิ้ม
ยังพอมีวันรอคอย ลงทุนวันนี้อดเปรี้ยววันนี้ไว้กินหวาน
ครึ่งเดียวนั่นแหละ เอกชนครึ่งเราครึ่งแม้แต่ครึ่งนี้เราก็ไม่ไหวแล้ว
สัญญาณชีพต่ำนะรัฐบาลนะเขาบอก ถ้าเป็นหมอบอกว่าเตรียมนะ
เอาละ งบประมาณที่เราจะคิดว่าให้มันเอ่อเกิดการลงทุนพวกนี้มันไม่มี
ทางตันแล้ว วันนี้
ทำไง ทำไงก็เครื่องยนต์ เหลือตัวท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวนี่ต้องยอมรับนะก็มีตัวเดียวนี่แหละ
พอออกหน้าออกตาได้ แต่ว่าการท่องเที่ยวที่ว่ามันบูมขึ้นนี่
ต้องดูดีๆนะครับ มันยังไม่ได้อยู่ในภาวะเสถียรนะ
มันยังเจออีกหลายอย่างนะ ที่ใครบอกว่าโควิดไปแล้ว
นักท่องเที่ยวจะมา รู้ไหมล่ะฝีดาดลิงมันจองคิวอยู่
เตรียมตัวไว้ยัง ไม่เตรียมตัว เอาละครับท่านประธานที่เคารพครับ
วันนี้งบที่ว่ามาทั้งหมดนี่ โดยเวลาที่จำกัด
เราก็ไปพบว่า หนึ่งมันเป็นส่วนซึ่งเราสิ้นหวังกับการทำงบประมาณของรัฐ
แล้วมาเจอทางตันด้วยแล้วมาเจออะไรอีกมาเจอสอทุจริต
ถ้าเป็นแบบนี้ ผมว่าเครื่องยนต์ตัว นี้
ตัวนี้ตัวที่อยู่คือการลงทุนภาครัฐตัวเดียวที่ยังจะไปช่วยเพื่อนอยู่สามตัวนี่
ปีหน้าตัวนี้อาจจะลิบหลีนะ ลิบหลียังไง ก็กู้เงินไม่ได้อะ
กู้ไปกู้ไปก็ชนเพดานหมดเครื่องยนต์ตัวนี้ออกไม่ได้
อีกสามตัวตายสุดท้ายตายสี่ตัวเลย เจ๊งเลย แล้วทำไง
ก็เพื่อไทยหลายต่อหลายก็เลยวันนี้เราไม่ได้ต่อว่าอย่างเดียวนะ
ไม่ได้มาตำหนิตำหนิตำหนิตำหนิ ถ้าจะเห็นการอภิปรายงบประมาณปีนี้เป็นมิติใหม่อยู่นะ
เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านเกือบทุกพรรคอะ พอเขาพูดเสร็จพอเขาว่าเสร็จ
พอเขาคอมเมนต์เสร็จเขาก็ชี้ทางออกทุกคน เกือบทุกพักนะ
ถ้าเป็นฉันฉันทำแบบนี้เป็นฉันฉันทำแบบนี้ทำแบบนี้
ยิ่งเพื่อไทยอะชัดเจนครับ บอกไปคุณธีรรัตน์บอกหมดเลย
ถ้าเป็นเราสิ่งแรกเลยครับ ถ้าสิ่งเราสิ่งแรกเลย
งบประมาณที่เราจะต้องทำก็คือ ปรับวิธีการทำงบประมาณใหม่
รับใหม่ก็คือสังขยนาใหม่ ไอ้ทำงบแบบเดิม
ซึ่งเราเคยทำมาตั้งงบตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วมาใช้ตุลาหน้า
ตั้งภัยแรงพอจะได้ใช้ก็มันท่วม ซื้อผ้าห่มพอมันมาปั๊บก็
ภัยหนาวก็มาเป็นร้อนแรงแล้วอย่างเงี้ยเพราะมันไม่อัปเดต
ผมว่าทางออกที่เราคิดกันมาเพื่อไทยมาก็คือ
มันมีไหมที่จะเอาความต้องการชาวบ้านจะฉันเข้ามา
คุณชาดาพูดนะถูกนะ เราไปให้ข้าราชการเขาทำทั้งหมด
เรามาเห็นตอนไหนอะ เราก็มาเห็นตอนอยู่ในคอรมอ.
แก้อะไรได้ จากคอรมอก็มาเห็นตอนอยู่ในสภา
แก้อะไรได้ ไปชั้นกรรมาธิการมันฟิกแล้วทำอะไรได้
เราต้องปรับใหม่แล้วต่อไปครับถ้าเราเป็นถ้าไปภาวะแบบนี้ต้องจัดงบประมาณแบบใหม่
เอาชาวบ้านเอาชุมเอาสอสอเนี่ยเริ่มทำกันมาจากขั้นต้นเลย
จัดร่วมกันมาแต่ต้นเลย มาถึงวันนี้มันผีตกป่าช้าแล้ว

เพราะฉะนั้นงบประมาณต่อไปมันนอกเหนือจะต้องปรับระบบวิธีทำแล้วนี่
มันต้องเข้าไป คุณธีรรัตน์พูดแล้วผมไม่ขยายซ้ำ
แต่เอาเป็นว่า ทุกอย่างทุกแนวทางที่เราบอกวันนี้เนี่ย
ปัจจัยสำคัญก็คือ อยู่ที่ว่า
ปัจจัยทุกตัวมันขจัดได้
เหลือตัวเดียว คือรัฐบาลจะเอาไหม ทำไหม
วันนี้ท่านนายกชื่อประยุทธ์ ถามว่าวันนี้
เราไปพบครั้งสุดท้ายก็คือรัฐบาลหมดสภาพ หมดสภาพ
ที่จะทำงบประมาณแบบที่เราคิดว่ามันจะทำให้ประเทศรอด
ท่านก็จะให้อยู่ไปท่านก็ทำแบบนี้ของท่านแหละ

เพราะฉะนั้นไล่ไปไล่มาจริงปัญหามันไม่ได้อยู่ที่โควิด
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เงินเฟ้อ
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้ำมันแพงแล้วไป
ไปมามันอยู่ที่คนบริหารสถานการณ์

ท่านนายก ท่านก็จะอยู่ท่านก็คิดแบบเดิมของท่าน

เราก็เลยคิดว่าสิ่งแรกที่สุดครับวันนี้

ปัญหาที่ตัวผู้นำประเทศก็คือ

ไม่ยอมรับว่าเศรษฐกิจมันล้มมาตั้งแต่ก่อนโควิด
ผมบอกว่าการไม่ยอมรับความจริงข้อนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น

เพราะโรคเก่ามันจะกำเริบ
พอโรคใหม่มันไปแล้วโรคเก่ากำเริบก็คือโรคโครงสร้างเศรษฐกิจแบบเดิม
วันนี้ต่อให้การท่องเที่ยวมานะครับ
สมมุติว่านักท่องเที่ยววันนี้ซึ่งกำลังจะมานี่

นักท่องเที่ยวมาทั้งหมดล้านคนสมมุติ

เอาเงินจากเขาได้พันล้านสมมุตินะ
ถ้าโครงสร้างแบบเดิมเอาเงินจากนักท่องเที่ยวที่มาทั้งหมดล้านคนได้พันล้านบาท
แต่ถ้าปรับโครงสร้างเศรษฐกิจแบบใหม่
ล้านคนเหมือนเดิมอาจจะได้เงินจากเขา หมื่นล้านบาท
นี่คือตัวอย่างเขาเลยบอกว่าต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจแบบใหม่
วันนี้นี่ถ้าท่านไม่ปรับ แล้วท่านยังคิดแบบเดิม ไม่มีทางฟื้นหรอกครับ
นักท่องเที่ยวที่คุณคิดว่ากำลังมาปีหน้ากำลังจะมานี่ไม่มี
การลงทุน เครื่องยนต์ตัวต่อไปนะ เขาเชื่อมั่นกับตัวท่านไหม
ท่านไปไปต่างประเทศเขาพูดกันเยอะแล้วนี่ ว่าท่านไปเป็นตัว อะไรที่ต่างประเทศก็ไม่อยากพูด
แต่ว่ามันก็ทำให้สถานะความเป็นผู้นำ ก็ขาดความเชื่อถือขาดความเชื่อมั่น
ถามว่าถ้าเขาไม่เชื่อมั่นต่อรัฐ ต่อรัฐบาลเนี่ย เขาจะมาลงทุน
เขาไม่มาไม่มาเขาก็เพ่นหนีเครื่องยนต์ตัวนั้นก็ติดแช่
เครื่องยนต์ตัวบริโภคภาคประชาชน วันนี้เมื่อประชาชนไม่มีกิน
สินค้าเกษตรคือเป็นคนเกษตรกรซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
วันนี้สินค้าเกษตรไม่เป็นเป็นราคา รายจ่ายสูงรายได้ต่ำไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ไม่มีแรง
ไม่มีแรงมันก็ซบเศร้าในภาวะเศรษฐกิจตลาด
แต่หลักก็ไอ้เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ไม่ติดไม่ติดต่อก็ไปล่ะครับทีนี้
เพราะฉะนั้นทำยังไงครับ
เมื่อ งบประมาณปีนี้ เราพบว่า

มีช่องมีการทุจริตต่อ
หวังพึ่งว่ารัฐบาลวันนี้รัฐบาลก็จะหมดสภาพ

เอาละครับ วันนี้นี่ถ้าเราปล่อยงบประมาณฉบับนี้ไป
แล้วเหมือนทุกปีเหมือนที่ทุกคนบอก
เข้าไปในสภาไปแก้กันวาระสองวาระสาม
ในวาระสองวาระสามถ้าคนเข้าใจนะฮะ
ตัวแทนคอรมอนี่กี่คนสิบหก
รวมแล้วฟักฝ่ายค้านอีก เสียงข้างมากก็อยู่นั่นนะ

ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแก้ไม่เคยได้
แก้ไม่ได้ แล้วปีนี้ต่อให้แก้ได้
ต่อให้แก้ได้ ต่ออยากแก้ มันก็แก้ไม่ได้แล้ว
มันไปชนหลายตัวชนเพดานหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าสิ่งซึ่งเราควรทำ
ซึ่งหลายคนบอกว่ามันเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงประชาชน
เป็นการสร้างความเข้าใจที่ผิดมาก

วันนี้เจตนารมณ์รัฐธรรมนูลเนี่ย

เขาจึงเผื่อไว้ว่าตกก็ได้

ตกแล้วมีกันชนไว้สำหรับประชาชนด้วย
ไม่ให้กระทบประชาชนเลย มีกันชนสับเรียบร้อย
พี่น้องประชาชนไม่ต้องวิตก เหมือนอย่างที่ หลายฝ่ายพูด
กันชนนั้นคือยังไง ก็ให้ใช้งบปีเก่าไปพลาง
ใช้งบปีเก่าไปพลาง ก็ใช้ได้เยอะนะครับ
แล้วกลับไปทำซะมาใหม่เสนอใหม่ยังทัน
แต่ใจพวกผมแล้วผมคิดว่าถ้าเป็นคนเก่าไปทำ
ถ้ายังเป็นชุดความคิดเดิมไปทำแล้วทำโดยวิธีเดิม
ก็จะมาแบบเดิม สู้ดีผมว่า ก็ให้มันตกไป
แล้วท่านก็ ก็ไป แล้วก็รอให้คนอื่นมาทำ
คนอื่นมาทำใครล่ะ ก็ไม่ลองดูที่นี่
ที่เสนอกันสองสามวันนี้ผมว่าความคิดดีๆทั้งนั้น

ให้พวกเรามาทำทำไมทำ
จะให้พวกเรามาทำทำยังไงอะ ท่านนายกครับ
ผมว่าวันนี้เนี่ย มันถึงจุดที่เราคิดว่า
จะต้องเอาประชาชนเอาประเทศ
แต่ผมก็รู้ว่าท่านวันนี้ ที่พูดกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ย
ท่านก็ถือว่าชินวชาแล้วจน ถ้าเป็นทางหมอเขาว่า

อาการไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน
ไม่ตอบสนองต่อสภาแล้ว ถัดจากนี้ไปก็คือสัญญาณชีพต่ำ
ไม่ได้แช่งนะคือสัญญาณของรัฐบาล
พอสัญญาณชีพต่ำปั๊บ ความเชื่อมั่นมันก็ยิ่งจะไป
ค่าการก็จะเกียร์ว่างนักลงทุนก็จะชะลอ
ปีนี้ก็ยิ่งจะหนัก ซ้ำเติมหนักเข้าไปอีก
เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าวันนี้นี่
เพื่อนสมาชิกที่พูดกันมาทั้งวัน ที่บอกว่า
รับไม่ได้ กับงบประมาณ ชอบแล้วครับ
แล้วที่บอกว่ารับแล้วถ้าไม่รับแล้วมันตก
ประชาชนลำบากประเทศลำบาก ผมว่าประชาชนอาจจะโชคดีกว่า
ถ้าปล่อยงบฉบับนี้ผ่านไป เพราะฉะนั้น
ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ก็เลยจะบอกว่า
เราฝ่ายค้านเนี่ย ก็ขอรับผิดชอบ ต่อประชาชน
ว่า ถ้าของไม่ดีงบไม่ดี เราก็ไม่ร่วม
ไม่เห็นด้วยที่จะให้มันผ่านสภาแล้วถูกนำไปใช้
การที่เราไม่รับวันนี้ คือการที่เรา
ขอโอกาสให้กับประชาชน ขอโอกาสทำใหม่
ให้มันได้ฟื้น ไอ้ที่มันกำลังโงหัวขึ้นเนี่ย
ก็ให้มันได้ยืน แล้วยืนแล้วก็จะได้วิ่งได้
ก็เลยขอกลับเรียนท่านประธานผ่านไปยัง
รัฐบาลแล้วก็เพื่อนสมาชิกทุกท่านครับว่า
เรารับไม่ได้จริงๆขอโอกาส
ทำใหม่ ขอโอกาส
ให้เครื่องยนต์สี่ตัวได้ติด ขอโอกาส
ให้ประชาชนขอโอกาสให้ประเทศครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ